ถึงเรื่องของถ้ำนะฮะดังนั้นเราก็จะพูดคุยกับคุณระวีการแก้ววิจิตรนะครับ
ทีมข่าวของเราที่อยู่ที่ถ้ำหลวงอีกคนหนึ่ง
เรื่องของความคืบหน้าของหน่วยซิลในการทำงานดำน้ำ
เพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับ
คุณระวีการครับสวัสดีครับเชิญฮะ

ครับ เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ภายในถ้ำกับการค้นหาของหน่วยซิลฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะจากที่ทีมข่าวนะคะได้พยายามขอความ ขอข้อมูลนะคะจากหน่วยซิลเนี่ย
ก็ทราบว่าตอนนี้หน่วยซิลนะคะก็ยังคงเร่งปฏิบัติการค้นหานะคะ
โดยการดำน้ำคำทางไปถึงจุดที่ใกล้กับพัทยาบีตแล้วนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคือหลังจากที่ผู้ว่าได้มีการแถลงข่าว
ก็มีสื่อมวลชนหลายสำนักนะคะถามแล้วก็อยากให้ท่านผู้ว่า ได้ชี้แจงว่า
ตอนนี้หน่วยซิลทำงานไปถึงไหนแล้วนะคะซึ่งผู้ว่าก็แถลงชัดเจนนะคะว่า
ใกล้ถึงจุดแต่ก็ยังไม่ถึงจุดพัทยาค่ะค่ะอืมซึ่งเอ่อคำตอบของท่านผู้ว่านั้นนะคะ
ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าท่านผู้ว่าก็ได้มีการบอกกับสื่อมวลชนหลายครั้งแล้วนะคะ
ว่าคำยืนยันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ขอให้ฟังจากทางผู้ว่าเพียงคนเดียวค่ะ
นะครับก็ที่ท่านผู้ว่าพูดนะทีมดำน้ำก็ทำงานอยู่ทีมปั๊มน้ำก็ทำงานอยู่
ทีมไฟฟ้าก็ทำงานอยู่ท่านผู้ว่าก็จะบอกแค่นี้นะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือปริมาณน้ำเนี่ย
ปริมาณน้ำนะคะจากที่กำลังเดินเครื่องสูบน้ำนะคะผ่านมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงปัจจัยสำคัญที่ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มท่านผู้ว่าก็ได้ชี้แจงแล้วนะคะว่า
ปริมาณน้ำนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ขอบอกตัวเลขค่ะ
แล้วก็ ยืนยันว่าจะไม่ชี้แจงในเรื่องของตัวเลขนะคะแต่ว่าก็ลดลงมากพอสมควรนะคะ
เป็นเป็นคำยืนยันของทางท่านผู้ว่าที่เราจะต้องเคารพในการตัดสินใจของผู้ว่านะคะ อืมครับก็คุณระวีการนี่ก็จะดูเข้าไป
ถ้ำใช่ไหมหมายถึงติดตามข่าวเกี่ยวกับภายในถ้ำการปฏิบัติงานภายในถ้ำเนาะ
หน่วยซิลแล้วก็นักประดาน้ำต่างชาติใช่ไหมฮะก็ทำงานกันเต็มที่เนาะ
ใช่ค่ะซึ่งเบื้องต้นผู้ว่าก็ยังชี้แจงถึงการดำน้ำของ นักประดาน้ำนะคะว่า
ก็ยังคงทำงานอยู่ภายในถ้ำควบคู่ไปกับการทำงานของหน่วยซิลที่
ตอนนี้จากที่ทีมข่าวสำรวจจำนวนของหน่วยซิลนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีการลำเลียงอุปกรณ์นะคะเตรียมความพร้อมแล้วก็รวมไปถึงได้ซักซ้อม
แผนการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะคะทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
ซึ่งก็จะมีหน่วยซิลบางส่วนที่ ร่วมซักซ้อมนะคะ
แล้วก็บางส่วนก็คือทำงานอยู่ด้านใน
ประกอบกับบางส่วนก็อยู่ที่เต็นต์ด้านหน้านะคะ
มีการลำเลียงถังออกซิเจนนะคะมา
มาอยู่ที่จุดประจำการตรงนี้ตลอดเวลานะคะ
เพื่อที่จะเป็นการสร้างความพร้อมนะคะหากหาก
หากว่าหลังจากนี้ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้
ถ้ามีข่าวดีคือหน่วยซิลก็อาจจะปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ครับตอนที่ฟังท่านผู้ว่าเนี่ย
ผู้ว่าได้บอกไหมฮะว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับสื่อมวลชนอีกครั้งเมื่อไหร่ฮะ

คือทางผู้ว่าก็ได้ชี้แจงนะคะว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่า
ในช่วงเย็นวันนี้จะมีความคืบหน้าเรื่องไหนมาแถลงให้ฟังค่ะ
แต่ก็ขอขอความร่วมมือนะคะจากสื่อมวลชนว่าขอให้ทางผู้ว่าเนี่ย
มีการประชุมกับผู้ใหญ่ก่อนนะคะแล้วก็หน่วยงานอื่นก่อนว่า
การที่ซักซ้อมแผนการเข้าไปช่วยเหลือสิบสามชีวิตเนี่ย
วันนี้ค่ะภาพรวมคือท่านก็บอกว่ายังติดขัดในเรื่องของหน่วยงานหลายหน่วยงาน
หน่วยงานบางส่วนที่ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ซึ่งท่านก็กลัวว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้จริงแล้วถึงนาทีที่ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ท่านก็กลัวว่าการทำงานตรงนี้จะไม่มีประสิทธิภาพ
ดังนั้นระหว่างนี้ค่ะตอนนี้ท่านผู้ว่ากำลังประชุมอยู่แล้วก็จะออกมา
ชี้แจงให้กับสื่อมวลชนทราบโดยการขอความร่วมมือให้ให้มีตัวแทนของสื่อแต่ละสำนักเนี่ยนะคะ
เข้าไปพูดคุยแล้วก็รับการรับใบแถลงข่าวเป็นเป็นสารนะคะ
แล้วก็ให้นำมาชี้แจงแล้วก็นำเสนอข่าวให้กับประชาชนไปในทิศทางที่ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าไอ้ที่บอกว่าจะต้องรับรายละเอียดข้อมูลจากทางผู้ว่าคือเริ่มต้นวันนี้ถูกต้องไหมคะ
การคะแล้ววันนี้เนี่ยที่ช่วงบ่ายโมงที่ผู้ว่ามีการแถลงเนี่ยทั้งวันเนี่ยคือเป็นรอบแรกใช่ไหมคะ
หรือว่าช่วงเช้า ก็มีอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
ก็คือเป็นรอบแรกของวันนี้ค่ะหลังจาก ที่มีการซักซ้อมเสร็จสิ้นนะคะ อ๋อ

คือกำหนดการเดิมเนี่ยการซักซ้อมนะคะ
แต่ว่า เวลาล่วงเลยผ่านมา

จนเริ่มซักซ้อมจริงในเวลาสิบนาฬิกานี้เองค่ะ
จนมาเสร็จสิ้นเมื่อตอนประมาณบ่ายโมงค่ะ
คุณระวิการคะตอนนี้ณวันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า
ทางเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตให้สื่อลงไปเห็น
บริเวณปากถ้ำที่เป็นโถงหนึ่งไหมคะอยากถามระดับน้ำ
ไม่แน่ใจว่าอนุญาตให้สื่อขึ้นไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะโดยส่วนตัวแล้วนะคะดิฉันได้เกาะติด
สถานการณ์น้ำเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงช่วงเช้านะคะคือ ดิฉันได้มีโอกาสเข้าไปอยู่บริเวณปากทางเข้าถ้ำนะคะซึ่ง ก็ได้รับการอนุญาตจากจากเจ้าหน้าที่ ครับค่ะ
แต่ว่าณที่นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้เข้าไปในจุดที่เจ้าหน้าที่ทำงานนะคะ
คือเราเข้าไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าระดับน้ำเท่าไหร่อย่างไร
ซึ่งเท่าที่สายตาที่ฉันยืนอยู่ห่างจากปากถ้ำเนี่ยนะคะ
ก็หลายเมตรเลยทีเดียวแต่ว่าเอ่อถ้าเทียบกับคืนที่ผ่านมานะคะ ครับ
และเทียบกับเมื่อเช้านี้นะคะหรือว่าช่วงประมาณเที่ยงคืน
จนถึงหกโมงเช้าเนี่ยนะคะน้ำลดลงโดยจากการประเมินด้วยสายตาเนี่ย
คือจะเห็นเลยว่าเมื่อคืนก่อนที่ฉันเข้าไป
คือยังไม่เห็นท่อระบายน้ำโผล่ออกมาจากโผล่พ้นน้ำค่ะ
แต่วันนี้นะคะเบื้องต้นคือดิฉันเห็นเลยว่า
มีท่อท่อน้ำนะคะที่โผล่พ้นน้ำออกมา
ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่าระดับน้ำลดลงได้จริง
แล้วก็กำลังของการระบายน้ำนะคะที่ตรวจสอบจากท่อส่งน้ำเนี่ย
คือเหมือนวันนี้นะคะมีการเร่งเร่งผลักดันน้ำในแรงดันที่สูงกว่าเมื่อวานนี้
อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ปัจจัยสำคัญก็คือไม่มีฝนตกลงมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานตลอดแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
ก็เลยทำให้ระดับน้ำนั้นลดลง
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าทางผู้ว่าก็ยังไม่ยืนยันตัวเลขนะคะ
ว่าลดลงกี่เซนติเมตรหรือว่าจำนวนเท่าไหร่

คุณระวีการเมื่อกี้เห็นในภาพสดมีเหมือนคนใส่ชุดนักบอลเหรอฮะ
เอาวิ่งไปแถวนั้นใครยังไงไหมฮะ

เห็นเหมือนคนใส่ชุดเหมือนนักบอลเหมือนคนใส่ชุดขาสั้นเนี่ย
ใช่ที่วิ่งผ่านหน้ากล้องไปเมื่อกี้ไหมฮะ

นี้ทีมข่าวยังไม่ยังไม่ยังไม่เจอตัวคนนั้นนะคะ
แต่ว่าคือจะบอกเลยว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่นะคะทำการซักซ้อมเนี่ย
มีคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยนะคะก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสตร์ต่างนะคะ

อย่าไปอิงในเรื่องของตัวบุคคล
ให้มากจนเกินไปอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่ง
ซึ่งทีมข่าวแต่ละทีมข่าวที่กระจายอยู่
ก็คือจะพบเห็นหน้าสถานการณ์ตรงหน้าต่างกัน
แต่ว่ายืนยันว่ามีหลายคนแล้วก็มีหลายความเห็นนะคะที่เข้ามา
ซึ่งสื่อหลายสื่อก็จับตามองในเรื่องของความเคลื่อนไหวตรงนี้อยู่แล้ว

เพราะเมื่อกี้เห็นมีแม่ชีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับคุณระวีการครับ
คุณระวิการก็ดูเรื่องเกี่ยวกับน้ำแล้วก็การปฏิบัติงานของหน่วยซิล
มีการโพสต์ล่าสุดเมื่อสามชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็บอกนะคะบอกว่าตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มลดลง
กองทัพบกกองทัพเรือรวมถึงหน่วยซิล
มีการลำเลียงเครื่องสูบน้ำมาวางในถ้ำ

มนุษย์กบเองก็เตรียมที่จะลำเลียงขวดอากาศเข้าไปตั้ง
แล้วก็จะให้ไปตั้งกองบัญชาการที่โถงสาม
เชือกนำทางเข้าสู่สามแยกด้วยนะคะ
อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่ทางไทยเนวี่ซิลมีการโพสต์ไว้นะคะ